คุณผู้ชมครับมาติดตามเรื่องราวดีๆของการไฟฟ้านครหลวงกันนะครับ
เพราะว่าเขามุ่งเป้าที่จะมีความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมต่างนะครับ
แล้วก็สารต่อเป้าหมายของเรื่องการพัฒนาสังคมและการให้บริการประชาชนนะครับ
ด้วยการจัดงานวันวิชาการเพิ่มผลสำเร็จให้เกิดขึ้นนะครับ เป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันนะครับ
การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.จัดงานสัมมนาในหัวข้อโครงการสร้างความปลอดภัยในระบบไฟฟ้าอย่างยั่งยืนเพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนและชุมชนใกล้เคียงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจแก่ผู้ประกอบการรถเครนผู้ประกอบการป้ายโฆษณาและผู้รับเหมาที่ประกอบกิจการต่อเติมอาคารบ้านเรือนประชาชนกว่า สองร้อย คน
ที่ต้องทำงานใกล้แนวสายไฟฟ้าแรงสูงในเขตพื้นที่การจำหน่ายของกฟน.
รองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงเปิดเผยว่าอุบัติเหตุบริเวณใกล้สายไฟฟ้าแรงสูงส่วนใหญ่
เกิดจากการขาดความรู้ความเข้าใจของผู้ประกอบการและผู้ปฏิบัติงาน
บ่อยครั้งที่มีผู้ปฏิบัติงานเสียชีวิตและทุกผลภาพ
กฟนจึงเล็งเห็นว่าการให้ความรู้ที่ถูกต้อง
จะสามารถลดการสูญเสียลงได้

ตระหนักถึงความสำคัญในความปลอดภัยเกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้า นะครับ
จึงได้มีการจัดโครงการต่างๆในการให้ความรู้
การใช้ไฟฟ้าอย่างถูกต้องรวมทั้ง การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย
การให้ความรู้นอกจากจะเป็นทางด้านวิชาการอย่างเดียวนะครับ
เรายังให้ความรู้ทางด้าน การช่วยเหลือเบื้องต้น นะครับ
และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทธภัยจากการใช้ไฟฟ้า
ตั้งเป้าที่จะให้ความรู้กับประชาชนในรุ่นที่ หนึ่ง และรุ่นที่

นอกจากการสัมมนาให้ความรู้แล้ว
กฟนยังถือโอกาสแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ประกอบการ
รวมถึงหาแนวทางป้องกันอุบัติเหตุจากกระแสไฟฟ้าร่วมกัน

จากการก่อสร้างใกล้แนวสายส่งไฟฟ้า
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน